คุณผู้ชมคะตามไปดูเรื่องของน้องดอมกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
หลังจากที่เป็นข่าวช็อกกันไปหมดเลย
ว่าน้องดอมเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ

แล้วเมื่อวานนี้หลายคนก็รอดูว่า
ทางโค้ชซิโก้เนี่ยนะคะจะออกมาแถลง
ถึงเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตของน้องว่าอย่างไร
แล้วก็จะมีครอบครัวของน้องดอมมาพูดคุย
บอกเลยบางช่วงบางช่วงบางตอนบีบหัวใจจริง
แล้วโค้ชซิโก้ก็หลั่งน้ำตาออกมาด้วยค่ะ
แล้วคุณพ่อคะถ้าถ้าเราจะเอาร่างน้องกลับมาทำพิธีทางที่ประเทศไทยอีกอย่างนี้ค่ะ

ผมต้องช่วยอยู่แล้ว ขอโทษนะคะ
เราก็อยากให้น้องกลับมาเป็นเป็นร่างกายเนาะ

มันอยากเป็นนักบอลทีมชาติอยากเป็นนักบอลอาชีพ
ทำยังไงเรายังเสียงของน้องมันอยู่กล้องอยู่ในรูหูอยู่เลยตอนเนี้ย ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโก้
คือจังหวะนี้แหละนะคะที่ครอบครัวถามถึงโคสิโก้ว่า
ถ้าจะนำร่างน้องกลับมาที่บ้านเราแล้วมาทำพิธี
ให้โค้ชซิโก้ช่วยได้ไหมจังหวะนั้นเลย
โค้ชซิโก้หลั่งน้ำตาออกมาเลยแล้วบอกว่าช่วยผมต้องช่วยอยู่แล้ว

นี่แหละค่ะแล้วก็สัญญากับที่บ้านของน้องดอมว่า
ยังไงก็จะพาน้องดอมกลับบ้านให้โดยเร็วที่สุดนะคะ
โค้ชซิโก้มีการโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
บอกว่าจดหมายถึงดอมนะลูก
เมื่อคืนครูตื่นมาตีสามครึ่งซึ่งก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย
ทั้งๆเพิ่งที่จะคุมทีมเสร็จมา นึกขึ้นมาในใจว่าถ้าเจอดอมที่อังกฤษตอนไปเยี่ยม
จะบอกดอมว่ามาอยู่ที่อังกฤษมาเพื่ออะไร
หนึ่งมาเพื่ออนาคตตัวเองสองมาเพื่อพ่อแม่สามมาเพื่อชาติ
แล้วก็ยังมีข้อความอีกยาวเลยพอสมควรเหมือนกันนะคะ

อยู่ที่เวียดนามนะตอนนี้นะคุมทีมอยู่ที่เวียดนาม ใช่
ก็เลยคุยกันผ่านทางซูมเพราะว่าทางครอบครัวของน้องดอมบอกว่า
เรื่องสาเหตุการเสียชีวิตเหตุการณ์ต่าง
ก็ต้องให้มูลที่ซิโก้หรือว่าโค้ชซิโก้เนี่ยเป็นคนบอกเล่าให้ฟัง
โค้ชซิโก้เมื่อวานก็บอกเล่าให้ฟังว่าน้องดอมเนี่ยสิบสองกุมภาพันธ์วันอาทิตย์นะฮะ
อยู่ที่หอพักนะที่โรงเรียนที่อังกฤษที่ไปเรียนฟุตบอลด้วยเนี่ยนะครับ
ก็มาเจอกันตอนที่น้องเนี่ยล้มหมดสติไปแล้วที่ห้องน้ำในหอพัก

แล้วเป็นวันหยุดเด็กก็เลยน้อยเพื่อนเลยไม่ทันเห็นคือมาเจอก็คือหมดสติฟุบไปแล้ว
ใช่ค่ะ ทีนี้ทางด้านของอานะคะของน้องดอมจริงๆอะคุณอาท่านนี้เนี่ยคุณธนพรพรหมเทพ
เป็นคนที่เลี้ยงดูแลน้องดอมมาตลอดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะพ่อแม่ของน้องดอมเนี่ยแยกทางกัน
ก็พูดคุยและเปิดเผยกับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ครอบครัวเนี่ยขอบคุณโค้ชซิโก้มากแล้วก็ทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ
ขอบคุณไปถึงที่โรงเรียนแล้วก็สถานทูตนะคะที่กรุงลอนดอน
ทำพิธีเชิญวิญญาณตามศาสนาพุทธให้แล้ว
แต่งตัวให้น้องดอมนำเงินใส่กระเป๋าให้ตามต้องการ แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับบ้าน ส่วนเรื่องของการที่อยากให้น้องดอมเนี่ยกลับมาเป็นร่าง ถ้าเกิดว่าขั้นตอนมันยุ่งยากจริงๆค่าใช้จ่ายสูง ทางครอบครัวก็เข้าใจและพร้อม
ที่จะรับเป็นอัฐิกลับมาค่ะ ตอนนี้ครอบครัวเชื่อแบบนี้ว่าน้องดอมไม่มีห่วงอะไรอีกแล้ว
เพราะทำตามความฝันของตัวเองทุกอย่างแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการเตะฟุตบอลการเดินทางไปเรียนเกี่ยวกับฟุตบอลที่ต่างประเทศ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยที่โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนวัชิราลัยนะคะเป็นโรงเรียนที่น้องดอมเนี่ยเรียนอยู่
คณะครูเพื่อนนักเรียนค่ะร่วมกันสวดมนต์ร้องเพลงแล้วก็ยืนสงบนิ่งไว้อาลัย
บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบนะคะ แล้วก็มีเพื่อนใน สิบสาม หมูป่าอะคาเดมี่
นายพานุมาแสงดีแล้วก็น้องเอกรัฐวงศุกร์จันทร์นะคะ
ก็ยังบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ช็อกช็อกจริงไม่คิดว่าเพื่อนจะจากไปเร็วขนาดนี้
ก็ช็อกครับ ช็อกมากครับ ก็คือเมื่อก่อนก็สนิทกันมากครับไปรับไปส่งกลับบ้านตลอดครับ เราผ่านอะไรมาด้วยกัน จนมาถึงตอนนี้ก็ไม่คิดว่าเพื่อน จะจากไปเร็วขนาดนี้ครับ ดอมมันไม่เห็นมีอะไรนะครับมันแข็งเป็นคนแข็งแรงมากครับ ผมก็เสียดายที่เพื่อนผมกำลังจะรุ่งแล้วก็ยังไม่ทันได้ใช้โอกาสนั่นเลยครับ
นี่แหละต้องบอกว่าน้องเอกรัฐเนี่ยเอาจริงเป็นเพื่อนที่สนิทของน้องดอมเหมือนกันอยู่ที่เมืองไทย
แล้วก็เหมือนกับมีการวีดีโอคอลพูดคุยกับน้องดอมด้วยซ้ำ
ถึงขั้นบอกว่าคุยกันว่าเดี๋ยวถ้าดอมกลับมาเมืองไทยนะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
เรียนหนังสืออยู่ที่อังกฤษโดยทุนของมูลนิธิซิโก้เนี่ยนะครับ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเมื่อวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิต
ให้ข้อมูลว่าก่อนเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์
พร้อมกับรถพยาบาลนะฮะซึ่งพอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็พบว่ามีเด็กนักเรียนชายของโรงเรียน มีอาการบาดเจ็บ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับสวัสดิภาพของนักเรียน
นักเรียนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจของอังกฤษบอกว่าไม่มีเหตุการณ์อันน่าสงสัยนะฮะ
เกี่ยวกับการเสียชีวิตก็คงหมายถึงเรื่องของสิ่งอื่น
เป็นเรื่องของอาการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ นะฮะ ค่ะ
ซึ่ง นี่ก็เป็นข้อมูลที่ทางโฆษกตำรวจของอังกฤษ
แล้วก็ทางสื่อของอังกฤษแจ้งมาล่าสุดในวันนี้
ทางมูลที่ซิโก้ฝากแจ้งว่าไม่มีการเปิดรับบริจาคใช่ไหม
ใช่ออกมายืนยันเลยนะคะแล้วก็มีการโพสต์ภาพด้วยบอกว่า
ไม่เปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือในเรื่องของน้องดอมแต่อย่างใด
เพราะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาหลอกเรียรายเงินนั่นเองค่ะ
งดรับบริจาคไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นโพสต์ไหนเพจไหน
ไปเปิดรับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของน้องดอม

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือนำร่างกลับมาเมืองไทย
หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ โค้ชซิโก้ฝากบอกไม่มี ค่ะ

เดี๋ยวมูลนิธิโค้ชซิโก้มูลนิธิของซิโก้เดี๋ยวจัดการเอง

พวกหลอกลวงมิจฉาชีพหรือจะแก๊งคอร์เซ็นเตอร์